เนี่ยผมก็เผชิญอยู่ตอนนี้นะครับเป็นหวัดด้วย

พิเศษเลยนะครับ คือการซ้อมตอนนี้เนี่ยต้องใส่หน้ากากแล้วครับ
เพราะว่าพอ วัดออกมาได้แล้วนะครับค่าฝุ่นละอองครับที่อยู่แถบศูนย์ฝึกมกรุงเทพธนบุรี
ครับเมื่อวานนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอยู่ในเกณฑ์สีส้มซึ่งต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ก็เลยตามภาพที่เห็นครับ ใส่หน้ากากฝึกซ้อมกันเลย ขออภัยนะครับ
บอกว่าถ้าเกิดไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะส่งผลในระยะยาว
ก็เลยคิดว่าอาจต้องปรับโปรแกรมฝึกซ้อมในช่วงเช้า
เน้นการฟิตเน็ตมากขึ้นหรือว่าอาจต้องย้ายสถานที่เลยครับ
บุกไปชนะสมุทรสาครนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ ได้ประตูชัยจากทางวีรวุฒิกาเหยมครับ
นาทีสิบเอ็ดซึ่งเกมนี้เมืองทองมาเหลือสิบคนด้วย
เมื่อกัมพลปฐมอัคกุลครับประตูโดนใบแดงในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับ